วันนี้จะมาคุยกันกับเรื่องของ สิบ แนวโน้มธุรกิจที่มาแรงในปีนี้
มาดูว่าอะไรมาแรงและควรลงทุนอย่างไรบ้าง
มาพบกันกับคุณภาววิกลิ่นประทุมครับ
มาพบกันเช่นเคยทุกวันศุกร์แบบนี้นะครับ

แน่นอนปีใหม่แล้วหลายคนก็เริ่มอยากรู้
ปีนี้จะทำอะไรลงทุนอะไรอะไรมันดีอะไรมันมาแรง

ผมว่ายิ่งยิ่งมันมีเทคโนโลยีมากเท่าไหร่เนี่ยงานเรายิ่งสบายมากขึ้น ครับ
ไม่เหมือนสมัยก่อนถ้าเขาพูดเรื่องสมัยก่อนคนทำเกษตรกรรม
พอมีอุตสาหกรรมมาเนี่ยคนทำเกษตรน้อยลงไง คนมาทำอุตสาหกรรมมากขึ้น ครับ อืม
ซึ่งพูดง่ายแรงการทำงานมันมันหนักน้อยลง แล้วมันสบายมากขึ้น
แต่เราต้องเรียนรู้เทคโนโลยี ซึ่งซึ่งวันนี้สิ่งที่เราจะจะไป
ผมว่าเราไปสู่ในยุคของของข้อมูลข่าวสารถูกไหมครับ ครับ
ซึ่งยุคนี้มันเป็นยุคของสมองเขาเรียกสมองซีกขวา
สมองซีกขวาคือศิลปะจินตนาการ
ครับ อ่าดังนั้นเทรนด์ธุรกิจที่ที่จะมาคือทำคือถ้าเราอยากทำงานง่าย
แล้วก็ได้เงินเยอะเราต้องมาอาชีพที่เป็นด้านนี้
หลายคนชอบครับอยากทำงานง่ายสบายได้เงินเยอะทุกอาชีพอยากทำแบบนี้หมดเลย
วันนี้ใครยังทำเกษตรอยู่ งานคุณยากและเงิน น้อยนะ แต่แต่วันนี้ใครทำอุตสาหกรรมอยู่งานคุณก็ยากและเงินก็จะน้อยด้วย อา ครับอืม อืม
เรามาดูกันว่าสิบ สิบ เทรนด์ที่ น่าสนใจมีอะไรบ้าง นะครับปึ้งข้อที่หนึ่งนะครับอาชีพเกี่ยวกับการขนส่ง อ้าวยุคนี้สังเกตไหมไปรษณีย์เนี่ย โอ้โหส่งกันแบบต่อคิว อะ เริ่มกันเลยครับ โอ้ อ่า
มันเยอะแยะมากเลย มันซื้อของออนไลน์ไงเยอะด้วยนะ
อย่างอลิบาบาในเมืองจีนเนี่ยคิดดูว่าคนส่งของเยอะแค่ไหน

เพราะบริษัทผมบอกว่าเขาเขาอยาก outsource เรื่องการส่งอยู่แล้ว
นะครับเราต้องคิดให้ได้ว่ามันส่งอะไรส่งแบบไหน ครับ

อันที่สองนะครับ ธุรกิจเกี่ยวกับการท่องเที่ยว
ท่องเที่ยว อันนี้มาแรงเป็นประจำทุกปีอยู่แล้วนะฮะ

แต่เวลาไปท่องเที่ยวเนี่ยอยากใช้จ่ายเต็มที่เลย อืม
ถูกไหม ทั้งกินทั้งเที่ยวช้อปปิ้งอะไรเต็มที่ไปหมด

แล้วคนเดี๋ยวนี้ถามว่าความฝันสูงสุดนะ

คนบินกันแบบว่าเต็มสนามบินไปหมด

อะไรที่เกี่ยวข้องการท่องเที่ยวเนี่ยแปลว่าเทรนด์คุณมา

อันที่สามเนี่ยธุรกิจเกี่ยวกับงานอดิเรกนะครับ งานอดิเรก
เดี๋ยวนี้อะไรที่มันมีสาระเนี่ยผมว่ามันมันเอาไปแล้ว
มันต้องทำเรื่องไร้สาระนะครับเช่นอะไรเช่นแบบออกกำลังกาย

Passion ไง passion ทุกอย่างทุกอย่างแบบขี่จักรยานอะไรเงี้ย
คือผมว่าอะไรที่บ้าๆบอๆเนี่ยมันมันจะเริ่มมาเป็นเทรนด์ที่สำคัญในยุคนี้นะครับ
เพราะว่าไอ้ไอ้สิ่งที่มันมีสาระมันให้เครื่องจักรทำไปแล้วไง ครับ

แต่มันจะดีแค่ไหนถ้าอาชีพเราเนี่ยทำงานอดิเลกได้เงินด้วย

แต่นั้นต้องคิดแล้วไอ้สิ่งที่เราทำเนี่ยตอนนี้มันมันมีกลุ่มคนสนใจเปล่า คนสนใจ อืม
ถ้ามีคนสนใจว่ามันจะเริ่มมีตังค์มาอยู่ตรงนี้
พอมีตังค์แล้วถามว่ามันมีสองคนคนหนึ่งได้ตังค์คนหนึ่งเสียตังค์

ถ้าเราได้ตังค์มาถูกทางเนี่ยปั้นอาชีพเลย
นะครับ อาชีพที่ สี่ คือการพัฒนาทักษะนะครับ ฮะ
เรื่องของการศึกษาเนี่ยผมว่ามันจะเปลี่ยน
การศึกษาแบบเดิมคือเราพัฒนาให้คนมาอยู่ในในในยุคอุตสาหกรรม
คือพัฒนาคนมาเป็นแรงงาน
แต่ปัจจุบันเนี่ยเราต้องพัฒนาคนเป็นผู้ประกอบการ
ผู้ประกอบการคือคือการคือการสร้างทักษะ ไม่ได้สร้างความรู้ ครับ
ความรู้ต่อไปไม่มีราคาความรู้ราคาถูก
แต่ทักษะคือการเอาความรู้มาปฏิบัติ
ความรู้ปฏิบัติเนี่ยตรงนี้มีราคา
ผมว่าตรงนี้ต้องต้องต้องดูว่าสิ่งที่เราทำเราสอนเนี่ยมันพัฒนาทักษะคนเปล่า นะครับ ครับ
อันที่ห้า ที่ห้า อันที่ห้า ข้อที่ห้าฮะ
กินเพื่อโชว์นะครับ กินเพื่อโชว์

อันนี้เป็นธุรกิจมาแรงปีนี้เหมือนกันเหรอฮะ

ยอมจ่ายกี่บาท โหจ่ายร้อยหนึ่งคุณบ่นอุบแล้วอะมุดข้าวแกงร้อยหนึ่งน้ำตาจะไหลอะ อืม ครับ
คุณกินขนมหวานทุกอย่างอะคุณจ่ายเลยสองร้อยกินขนมหวาน เออคุณกินน้ำแก้วคุณจ่ายเลยร้อยห้าสิบ อะถูกไหม มาแบบจานสวยๆหน่อยนะ ครับ

วันนี้ที่กินเพื่ออยู่เนี่ยมันเอาแหละ

คนที่ทำธุรกิจพวกแบบนี้คนเขาโปรโมทให้เราฟรีเลยนะ

ขายไปไม่มีคนบ่นด้วยนะว่ามันแพง

ผมเลยบอกว่ายุคนี้มันยุคความไม่จำเป็น
ถ้าคุณทำสิ่งจำเป็นคุณกำลังซวยแล้ว

แหมฟังแล้วอยากจะเปิดร้านแบบนี้เลย

เวลาขายของมันต้องขายผ่านหน้าร้าน ครับ
หน้าร้านเนี่ยคุณจะขายของได้กี่ชิ้นนะ
ร้อยชิ้นอย่างนี้คือคนคนมีทางเลือกน้อย

แต่เดี๋ยวนี้กลายเป็นว่าคุณซื้อผ่านอินเทอร์เน็ต

Product คุณเห็นเลยเป็นล้านชิ้นเลยก็ได้ ครับ

นั้นคุณต้องจับของแปลกไม่ได้จับของธรรมดา

อะไรก็คือเราเจาะกลุ่มชัดเจน

เหมือนกันแต่บริการจะได้กำไรมากกว่าอีก

ดาราเดี๋ยวนี้รวยกว่าสมัยก่อน
แม้ออกทีวีน้อยเพราะเขาไม่สนค่าตัวค่าอะไรเลย

นะครับดังนั้นเป็นดาราในอะไรก็ได้ไม่จำเป็นไม่ต้องเป็นต้องเป็นดาราหน้าหน้ากล้องอย่างเดียว เออ ไอดอลไงฮะ
ทุกอย่างเลยทุกอย่างเลย เป็นดาราเฉพาะกลุ่มแล้ว สินค้ามาขายเนี่ย รวยได้อา ครับครับ

จะซื้อทำไมนะครับคนออกไปไม่ซื้อแล้วนะครับ

แพงของหรูซื้อแล้วราคาลดลงใช่ไหม

ก็เช่าสิทธิ์ในการซื้อกระเป๋าหรูหลา

แล้วเดี๋ยวมีคนมาให้เช่ามันยิ่งถูกลงไปเรื่อยๆดังนั้นธุรกิจให้เช่าเช่าไปเลย นะครับ ครับ
ข้อที่ สิบ ก็คือการ outsource เรื่องแรงงาน
ต่อไปเราไม่ขายแรงงานให้องค์กรแล้วไม่มีใครอยากขายถูกไหม
อยู่ที่องค์กรนี้เขาโอ้โหแบบไม่ไม่อะ อยากอยู่แบบพูดง่ายทำงานให้ทุกองค์กรที่พร้อมจะจ่ายเยอะ นะครับ ครับ อืม
มันเลยกลายเป็น outsource เรื่องแรงงานนะครับซึ่งธุรกิจแบบนี้ก็จะตอบโจทย์ของบริษัทมากมาย ครับ
นะครับ นี่คือเทรนด์ธุรกิจ สิบ ข้อที่ผมคิดว่าน่าจะมาแรงและมาแรงไปเรื่อย ๆนะครับในยุคต่อไป ครับ
โดยสรุปคือหุ้นในกลุ่มทั้งหมดที่ สิบ ธุรกิจที่บอกไปมันจะมาด้วยใช่ไหมครับ
ว่าก็ลิงก์กันอยู่นะครับลิงก์กันอยู่แล้วทุกจริงทุกอันนี้มันมีมันมีหุ้นที่ที่อยู่ในกลุ่มนั้น
มันมีตัวแบบว่าโอ้โหแบบดีอยู่ด้วยนะ

คุณผู้ชมลองดูฮะอย่างที่คุณแพทย์ได้บอกคุณผู้ชมไป สิบ แนวโน้มธุรกิจที่มาแรงปีนี้
ลองไปวิเคราะห์ดูแล้วก็ไปเชื่อมโยงกับเรื่องของการลงทุนก็ได้แน่นอนนะฮะ
แล้วมันก็จะมีผลตอบแทนกลับมามากมายทีเดียว

วันนี้ต้องขอบคุณคุณภาววิกลิ่นประทุมครับผู้อำนวยการส่วนที่ปรึกษาการลงทุนจากหลักทรัพย์หลวงที่มาให้ข้อมูลกันแบบนี้เป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับ